มาจนถึงณขนาดนี้เองยังมีรายงานนะครับ
หลายจุดหลายพื้นที่ยังคงมีฝนโปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่อง

และแน่นอนนะครับพรุ่งนี้เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ก็คาดการณ์ว่า
ยังคงมีหลายจุดเช่นเดียวกันที่ต้องเตรียมรับมือกับฝนตกหนักแบบนี้ต่อไป
ปัจจัยสำคัญที่มีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนตอนนี้ในประเทศไทยของเราก็คือเรื่องของพายุที่ก่อตัวขึ้นใกล้เมืองไทยของเรานะครับ

แล้วก็ล่าสุดตอนนี้จากการตรวจสอบก็พบว่า
ทางอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นนะครับ
กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้นั้น
มีการเคลื่อนที่แล้วก็มาอยู่ประชิดกับชายฝั่ง
บริเวณประเทศเวียดนามตอนกลาง
ก็หมายความว่าตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นฝั่งนะครับ
แต่ว่าการที่อยู่บริเวณกลางทะเลแบบนี้
ก็มีโอกาสที่จะสามารถกลายเป็นพายุได้ต่อไป
ซึ่งถ้าหากสามารถที่จะพัฒนากลายเป็นพายุอีกครั้ง

แต่ก็มีบทบาทสำคัญในการดูดเอากระแสลม

หรือว่ามรสุมฤดูฝนเข้าสู่จุดศูนย์กลางของพายุลูกนี้
ซึ่งการดูดมาก็ทำให้กำลังของแรงลมนั้นมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้น
จึงสามารถที่จะเหนียวนำเอากลุ่มฝนกลุ่มใหญ่

เข้ามาสู่จุดศูนย์กลางของพายุลูกนี้

ในเมืองไทยของเรายังมีเยอะอย่างต่อเนื่อง
โดยถ้าหากเราไปดูลักษณะการเกิดฝนในเมืองไทยของเรา

พบว่าในช่วงวันนี้จะถึงวันพรุ่งนี้
กลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นยังเน้นตกในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
พรุ่งนี้จะเริ่มตกในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเพิ่มมากขึ้น
ภาคอีสานหลายจุดละทีเดียวต้องเตรียมรับมือวันอังคาร
พบว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำหนึ่ง
เคลื่อนที่เข้ามาใกล้เมืองไหนของเรา
ก็จะสามารถทำให้เกิดฝนเพิ่มมากขึ้น
ดังนั้นในระยะนี้ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวต้องเพิ่มความระมัดระวัง
จากบริเวณทางตอนบนถึงตอนกลางแล้ว
ใครที่จะเดินทางโดยเรือครับระยะนี้ฝนนั้นยังคงตก
แล้วก็ยังมีโอกาสที่สามารถให้จะทำให้เกิดคลื่นสูงเกิดขึ้น
ส่วนสถานการณ์คลื่นนั้นถ้าหากเรามาดูคลื่นครับ
พบว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด
ใครที่จะเดินเรือโดยเฉพาะบริเวณทะเลอันดามันต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีโอกาสเจอคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ชาวเรือที่เจาะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่ง

เดี๋ยวเรามาดูลักษณะการเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่อันดามันกันนะครับ

สีเขียวคือบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ในวันนี้ต่อเนื่องวันพรุ่งนี้ยังคงปกคลุมส่วนใหญ่
บริเวณอันดามันตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ

จะเริ่มมีกลุ่มคลื่นสูงเกิดขึ้นในบริเวณฝั่งอ่าวไทยนะครับ

นั่นก็หมายความว่าทั้งสองฝั่งยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง

ต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ปริมณฑลจากปัจจัยต่างเหล่านี้ก็
ยังคงสามารถที่จะทำให้เกิดฝนในกรุงเทพอย่างต่อเนื่องเน้นนะครับ
ช่วงหลังหกโมงเย็นเป็นต้นไปโอกาสการเกิดฝนจะเยอะเป็นพิเศษ
เพราะว่าช่วงเย็นนั้นกระแสลมก็จะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือสิ่งที่เรามานำให้กับทุกท่านได้ติดตามกันในค่ำคืนนี้
ในจับตาเตือนภัยผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ